เลยดีกว่านะคะกับดาราสาวท่านนี้พี่อ๋อมสกาวใจ

ทำงานหนักจนล้มหมอนอนเสือไป

ฟื้นมานะคะแล้วก็ให้เลขกับเราด้วยนะคะ

ก็มาจากนี่เลยนะคะมาจากงานวันเกิดค่ะ
คุณผู้ชมงานวันเกิดครบรอบ ห้า ปีให้ลูกชายน้องจอมทัพนั่นเองค่ะ
ซึ่งงานนี้นะคะแม่อ๋อมก็ไม่ลืมบอกเลขเด็ดนะคะ
เลขสวยที่ว่าก็เป็นวันเกิดน้องจอมทัพนั่นเองนะคะ

แต่ว่าแม่บอกว่างวดนี้อาจจะมีเลขเบิ้ลก็ได้ค่ะ
แถมสามีพี่เอนะคะยังโพสต์บอกด้วยนะคะว่าตอนที่แม่อ๋อมป่วยเนี่ยค่ะ
คือแม่อ๋อมก่อนหน้านี้แกไปโพสต์เกี่ยวกับสายไฟระยงระยางนะคะ

สายไฟตรงซอยนี้คือเขาลื้อออกไปหรือยัง

นะคะแกก็บอกว่าแกก็ถามถามสามีตัวเองตอนป่วยบอกว่า
สามีก็เลยโพสต์เนี่ยค่ะเอ๊ะไม่รู้ว่ามันจะเป็นตัวเลขที่ตรงกันหรือเปล่า

ปังขนาดนี้นะคะก็เลยถามแม่อ๋อมเองเลยดีกว่าว่า

ถ้าจำกันได้งวดวันที่หนึ่งเนี่ยถูกเลย

รวมไปถึงละครเรื่องล่าสุดที่เล่นกับคุณขวัญอุสามณีฟิล์มรัฐภูมิเนี่ย

เดี๋ยวเราไปฟังรวบตึงทั้งเรื่องตัวเลขแล้วก็เรื่องผลงานเลยค่ะ

ก็ดีใจกับคนที่แบบว่าตามแล้วได้โชคลาภไป

แค่ว่าแบบเห็นแล้วก็เอามาโพสต์ลง

ได้เหมือนกับว่าได้มาเจอน้องๆ

จุนจ้านวุ่นวายพูดเยอะ นะคะแล้วก็สับตัวเลขด้วย สับสับสับสับ เนาะ สำนักไม่ต้องเปิดก็ได้เราดูออนไลน์เอาค่ะ คุณแม่อ๋อม